ที่หัวหินกันหน่อย เขาจะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ อยากไป
ขายอาหารถูกเต็มไปหมดเลย ร้านนี้ ค่ะ
เขียนว่าก๋วยเตี๋ยวเรือชามละสิบสามบาท ถูกจริง
พอมาเสิร์ฟปุ๊บเงิบครับ คุณจะเปลี่ยนว่าคำละ ทำไมอะ
สิบสามบาทมากกว่าอ่าดูภาพนี้ ชามละสิบสามบาท
มันจะมีถั่วงอกอยู่เก้าต้น นับกันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ลูกชิ้นอยู่หนึ่งลูกเนื้ออยู่หนึ่งชิ้นตับหนึ่งชิ้น
นี่ทั้งหมดคือสิบสามบาทแล้วก็เศษผักโยนลงไป
คือจริงก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันก็กินชามหนึ่ง
ไม่กี่คำอยู่แล้วแต่มันคงไม่ใช่คำเดียวแบบนี้มั้ง
เป็นกระหย่อมหนึ่งอยู่ตรงกลางชามนะฮะผู้หญิงคนที่เขากิน

คำเดียวมันก็หมดแล้วนะ ค่ะ นี่คือชามละสิบสามบาท
มันเหมาะสมหรือเปล่า อย่างนี้ก๊อฟต้องกินกี่ชามถึงจะอิ่ม

เขาก็เลยถ่ายภาพนี้มาฟ้องชาวเน็ตให้ช่วยดูหน่อย

มันน้อยเกินไปไหมถามชาวโซเชียลนะ
หรือมันสมราคาสิบสามบาทแล้ว
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ไปคอมเมนต์แล้วมองว่าเออมันก็น้อยเกินไป
แต่บางคนก็บอกว่าเออเขาคงไหว้เจ้าที่ละมั้งอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าคงกินไม่อิ่มหรอกนะน่าจะใช้คำว่า คำละสิบสามบาทมากกว่าชามละสิบสามบาทนะฮะ
แต่บางคนเขาก็บอกว่าเออค่าที่แพงหรือเปล่าก็เลยต้องให้เท่านี้
แต่มันก็น้อยเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะก็ไม่รู้เหมาะสมหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ทางด้านของกรมการค้าภายในไปตรวจสอบแล้วกันกับราคา
แล้วก็ปริมาณที่ได้มา เออน้อยเกินไปนะ สิบสามบาท